กันต่อเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ
วันนี้ก็อย่างที่บอกไปหลายโรงเรียนก็เริ่มเปิดเรียนกันแล้ว
ปรากฏว่าผู้ปกครองไปส่งลูกหลานที่โรงเรียนแล้วนะ
แต่ทีนี้สักพักหนึ่งต้องรีบกลับไปรับลูกกลับบ้าน

เพราะว่ามีคำสั่งปิดโรงเรียนในเขตเทศบาลนครแม่สอดต่อ

เป็นคำสั่งจากผู้ว่าราชการจังหวัดตาก

เอาก็งงเมื่อเช้าเพิ่งไปส่งลูกหลานเอง
ทีนี้ก็ต้องไปรับลูกหลานกลับบ้านนะฮะ

เพจโรงพยาบาลแม่สอดได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
มีเรื่องด่วนเรื่องแจ้งประชาสัมพันธ์
แจ้งนักเรียนที่อาศัยอยู่ในชุมชนอิสลามดังนี้

และนักเรียนคนใดที่มาโรงเรียนแล้ว
ให้ผู้ปกครองรีบมารับเด็กกลับบ้านก่อน
กว่าการสอบสวนโรคในชุมชนจะชัดเจน
เนื่องมาจากพบผู้ป่วยโควิด
สูงอายุอยู่ในชุมชนอิสลาม

และมีลูกหลานที่มีไทม์ไลน์ไปทั่วแม่สอด
ซึ่งเป็นสาเหตุให้พยาบาลติดเชื้อ
และถูกกักตัว ยี่สิบห้า คนนะครับ
และเมื่อคืนผลการตรวจลูกหลานผู้ป่วย
พบว่าติดเชื้ออีกห้าคน

ผู้ปกครองหลายท่านเอาบุตรหลานมาส่งโรงเรียนแล้ว
ทีนี้พอประกาศเป็นคำสั่งออกมา

รอรับฟังคำสั่งกันให้ดีเรื่องของการเปิดเรียนนะฮะ

จังหวัดมหาสารคามกันบ้างนะครับ
กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าล่าสุดนี้พบเพิ่มอีกหนึ่งราย
ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์โต๊ะแชร์มหาสารคาม
รวมเป็นผู้ติดเชื้อ สิบหก รายจากคลัสเตอร์นี้แล้วนะครับ
เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญยืนยันมาจากทางผู้ช่วยโคศกสบค.
คุณหมออภิษมัยศรีรังสรรค์หรือว่าหมอเบิร์ตด้วย
ที่เขาแถลงข่าวเกี่ยวกับคลัสเตอร์งานเลี้ยงโต๊ะแชร์
ว่ามีการติดเชื้อโควิดไปแล้ว สิบหก ราย
และกระจายไปที่จังหวัดข้างเคียงนะครับ
ก็อันนี้เป็นกลุ่มก้อนที่เฝ้าระวังกันอยู่นะฮะ
โดยการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในพื้นที่เทศบาลเมือง

ถูกพบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการประบาดแบบกลุ่มก้อน

และกลุ่มเพื่อนในงานเลี้ยงสังสรรค์โต๊ะแชร์
เราก็เลยเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์โต๊ะแชร์นะครับ

เป็นผู้ป่วยนะครับ
ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม
แล้วก็มีไทม์ไลน์ออกมาดังต่อไปนี้นะครับ
เพราะว่าตัวผู้ป่วยเองนะครับ
ก็เดินทางแวะไปที่นครราชศรีมา
เพื่อที่จะไปพบกับลูกสาว
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับมาที่บ้าน
ที่มหาสารคามนะครับ
ปรากฏว่าพอมาที่บ้านที่มหาสารคามนะฮะ
วันที่สามมกราคมนะครับ
ก็ใช้ชีวิตปกติแต่ไปเดินตลาดต่าง
จากนั้นคุณเขามีงานเลี้ยงโต๊ะแชร์๕๖งานเลี้ยง
ใช่คือตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมเลยนะ
ยาวเลยแทบทุกวันเลยนะครับ
ดังนั้นไปงานเลี้ยงโต๊ะแชร์เกือบแทบทุกวัน
มีผู้สัมผัสเสี่ยง หนึ่งร้อยสิบ ราย
แบ่งเป็นเสี่ยงสูง เจ็ดสิบแปด ราย
แล้วก็เสี่ยงต่ำสามสิบสองราย
และตอนนี้กำลังรอผลการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
โดยอายุของผู้เสี่ยงสัมผัสเป็นผู้ร่วมโต๊ะแชร์
ก็มีอายุเยอะแล้วนะ
เจ็ดสิบ ปี ใช่อันนี้คือคืออายุมาก
แต่ว่าอายุน้อยสุดก็มี อายุน้อยสุดก็มี สามสิบสี่

คนที่มีอายุเยอะเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ
แล้วก็ทีนี้นะฮะก็มีกลุ่มที่ติดเชื้อเนี่ย
กลับไปที่บ้านอีกที่ราชบุรีที่ขอนแก่น
ก็กลายเป็นผู้ติดเชื้อที่กระจายจากคลัสเตอร์
ของโต๊ะแชร์มหาสารคามนี้อีกนะฮะ
ที่สำคัญคือไม่ได้ลงทะเบียนทั้งแอปอะไรนะหมอชนะไทยชนะพวกนี้ด้วย

หรือว่าจะตามว่าเดินทางไปที่ไหนบ้าง
ใช่นะครับตอนนี้มหาสารคามเขาเป็นห่วงมากเลยในกลุ่มคลัสเตอร์นี้
กลัวจะแพร่กระจายอีกนะฮะ
มาดูเรื่องในโลกโซเชียลมีการแชร์ไอเทมสำคัญในยุคโควิด
นั่นก็คือหน้ากากอนามัยแต่นี่ ไม่ธรรมดาฮะ
แล้วก็ไม่ใช่หน้ากากอนามัยสำหรับพวกเรา

เพราะเป็นหน้ากากอนามัยกงเต็กที่ขายให้แก่บรรดา
คนที่ต้องการซื้อและจะเอาไปเผา
เผาส่งไปให้บรรพบรุษอากงอาม่าได้ใช้บนสวรรค์นะฮะ
ก็ทีนี้เขาก็เลยเนี่ยทำเป็นหน้ากากอนามัยกงเต็กขึ้นมา อ่า ใช่
เราท่านอย่าเผลอไปซื้อมาใช้นะ
อันนี้เขาก็ทำขึ้นมาเพื่อเผาให้แก่ญาติที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ